สวัสดีครับ

ค่ะวันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
บอกเลยนะวันเสาร์เป็นวันที่ผมรอคอยมาก

ให้พลาดเลยคุณผู้ชมฮะต้องรีบบอกเอาไว้ก่อน
เพราะใครที่เปิดมาดูเราตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
วันนี้เรามีของรางวัลมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วย
นี่ซึ่งทำยังไงง่ายนิดเดียว
อย่าลืมแอดเป็นไลน์เป็นเพื่อนกัน
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับผมย้ำเรื่องของกฎกติกาเอาไว้ก่อน
คุณผู้ชมเป็นเพื่อนกันแล้วผ่านทางช่องทาง
ไลน์ไทยรัฐนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันมา
พูดง่ายส่งไลน์มาคุยกัน

เพลงที่คิดว่าเหมาะสมกับคุณผู้ชมตอนนี้
คือเพลงอะไรและเพราะอะไร
ง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะว่าเบอร์โทรของคุณเนี่ย
โชว์ที่หน้าจอเพราะว่าจะมีเพียงทีมงานเท่านั้นที่เห็น
ถูกต้องครับเพราะเวลาคุณส่งมาว่าเพลงอะไร

อย่าลืมติดแฮชแท็กก็คือไอ้เครื่องหมายสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม

ส่งกันมาเถอะครับเพราะว่าอะไรเวลาขึ้นหน้าจอเนี่ย
เราจะไม่ได้เอาหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ผู้ชมขึ้นไม่ได้เอา
เราแค่จะมีเอาไว้เผื่อว่าคุณเป็นผู้โชคดี

บอกแบบนี้ว่าจะมีใครได้รางวัลบ้าง
เรามอบให้ หนึ่ง รางวัล หนึ่งรางวั ล
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ประจำวันเนี่ยท้ายรายการนะ
พี่ฝนงั้นบอกผมหน่อยสิ
ว่าตอนนี้เพลงอะไรที่มันเหมาะสมกับพี่ครับ

พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
หยิบ น้องอายุหกสิบ หกสิบเลยเหรอ สามสิบพอ สามสิบยังแจ๋ว

ก่อนนะอุ้ยเพลงนี้มันจะแจ๋วได้ไงอะตั้ง
เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
คุณผู้ชมเนี่ยอยู่บ้านดีก็มีหนุ่มคนนี้ทำท่าทางมึน
เดินมาจะขอน้ำล้างมือแถมทิ้งท้ายผมเป็นโควิดนะ
โอ้โห แปลกแต่จริงล้างป่าช้าที่ชลบุรี
เจอกุมารแปลกทำท่าตะเบะงานนี้ชาวบ้านบอกขอโชคเป๊ะๆได้ไหมอะ
แล้วป่วนกันทั้งหมู่บ้านก็คนคนนี้เขาเล่นเอารถไถ
ไม่ได้ไถนาแต่มาไถบนท้องถนนแล้วก็ลากจักรยานยนต์แบบนี้
ถามว่าทำทำไมอ้าวเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่กัดสะบัดข่าว
ย้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะแอดเราเป็นเพื่อนกัน
ในช่องทางไลน์นะครับไลน์ไทยรัฐเข้าไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
พิมพ์แอดไซด์แล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่าไทยรัฐทีเอช
ส่งข้อความมาเพลงอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวคุณผู้ชมมากที่สุดในตอนนี้
ง่ายมากเลยค่ะแล้วเพลงอะไรให้ของพี่อาร์ม

เรียกพี่ได้ไหมถ้าเรียกพี่จะให้หมื่นห้า
พอแล้วค่ะขอร้องค่ะขอชีวิตไว้เถอะ โอ้ยเพลง
เพลงเพลงผมร้องนี่มันมันทำไมครับ
สวดประสาทพี่เหรอครับ คือคือมันมีความรู้สึกว่า ไม่กล้าพูด
แต่ผมรู้สึกดีนะผมรู้สึกดียังไงรู้ไหม
ทำให้พี่ฝนเขินได้
คือแบบว่าอุ๊ยร้องแบบนี้ก็ได้เหรอ

แต่นี่คือกฎกติกามารยาทของเราในวันนี้นะครับ ไลน์นะเดี๋ยวเราจะแจกให้กับบัตรกำนัน ส่งมาเลยค่ะ
มูลค่า ห้าร้อย บาทจาก บิ๊กซีหนึ่งรางวัลห้าร้อยบาท
ช่วงท้ายรายการมาเฉลยกันใครจะเป็นผู้โชคดี
ใครที่อยู่บ้านเนี่ยบางครั้งบางคาหน้าบ้านคุณเนี่ยต้องดูด้วย
เพราะบางครั้งไปเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้เฮ้ยอาการมึนเมามาจะขอล้างมือ
แถมพูดขู่ว่าตัวเขาเป็นโควิดอีกอะครับ ว้าย พี่มาหาใคร

แล้วบ้านพี่อยู่ไหน นครนายก อะนครนายกแล้วพี่มาไหมเนี่ยพี่บ้านหนูไม่รู้จักกับพี่
ก็เขาบอกเป็นร้านทำหรือว่าใครอะไรผมไม่กล้าเข้ามา
โอ้โห นั่นน่ะสิแล้วบ้านอยู่ไหน ใครจะกล้า
จะมากินส้มโอขาแตงกวาเหรอ
จะมาไหว้ส้มฉุน มาขอล้างมือ มาขอล้างมือ ไม่รู้จักกันก็โอ้โหรู้จักกันก็ไม่ใช่
แล้วนี่พูดด้วยนะบอกว่าตัวเองเป็นโควิดอีก
อ้าวเนี่ยครับคลิปนี้นะครับถูกผู้ใช้เฟซบุ๊ก
คนหนึ่งที่ชื่อว่าสุพรรษาสละพันธ์
นำคลิปนี้ความยาวตั้งสี่สิบสี่วินาที
บันทึกภาพชายคนนี้มาที่หน้าบ้านท่าทางมึนเมา

แล้วนี่ตัวเขาพยายามจะบอกว่าขอเข้าบ้านได้ไหมอยากล้างมือ
ผู้หญิงเขาไม่ให้เข้าก็ไปขู่เขาว่าเขาเป็นโควิด
โอ้โหตัวผู้หญิงเขายิ่งกลัวไปใหญ่เลยไง
แล้วก็ต้องบอกว่านี่ถ้ายังไม่ไปแล้วก็เดี๋ยวจะโทรไปแจ้งตำรวจนะ

เขาก็ต้องขู่อีกทำไมทำไมไปเดี๋ยวจะแจ้งกำนัน

ก็ลงพื้นที่ไปพบกับคุณสุพรรษาสละพันธ์เจ้าของคลิป
อยู่ที่นี่นะครับตำบลธันมามุน อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ โอ้เข้าไปถึง บันไดเลย
ตัวเธอก็บอกว่าตอนที่พบกับผู้ชายคนนี้
เป็นช่วงที่เขาบุกเข้ามาถึงในบ้านแล้วนะเอาจริง
มันน่ากลัวมากตัวเธอเองตกใจ
เพราะปกติไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านอยู่แล้ว
คือในบ้านมีลูกสาวครับพี่ฝนครับ
แล้วอย่างนี้เธอรีบตั้งสติแล้วก็บอกไล่ชายคนดังกล่าว

แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะว่ายังไงยังไงก็เข้าบ้านไม่ได้
เข้าไม่ได้หรอกเพราะช่วงนี้มันโควิดเธอกลัวเท่านั้นแหละค่ะ
ชายคนนี้ก็ตอบมาเลยผมนี่แหละเป็นโควิด
โอ้โหได้ยินแบบนี้ใครจะให้เข้าอะ
โอ้โหคงจะพูดแบบจาแบบพูดจากกวนเนี่ยเนาะ
ก็รีบให้ออกไปแบบนอกรั้วแบบด่วนเลยนะคะ
แต่ชายดังกล่าวก็พยายามตื้อนะที่จะเข้ามาในบ้านอีกเนี่ย
ตามคลิปเลยตื้อไม่หยุดเลยค่ะ
เอางี้พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนในหมู่บ้านเห็นแล้ว
คนแถวนั้นเขาบอกเขาเห็นแล้วก็เลยแจ้งไปบอกว่า
นี่ชายคนนี้เป็นเขยของคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
มักจะกินเหล้าแล้วก็เมาเป็นประจำ
โอ้โหอย่างนี้คุณสุพรรษายิ่งกังวล
กลายเป็นว่าคนอยู่แถวนี้ไม่ได้อยู่นครนายกอย่างที่เขาพูดในคลิปนี่นะ

ใช่อย่างนี้เลยอยากให้เจ้าหน้าที่นะครับ
หรือว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูหน่อย
ว่ากล่าวตักเตือนก็ยังดีแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวัง
อย่าให้ไปก่อกวนแบบนี้กับใครเขา
อ่าแต่ว่ายังไงก็เห็นมาเกาะรั้วแบบนี้
อย่าลืมเจ้าของบ้านนะคะฉีดแอลกอฮอล์ที่รั้วด้วย
เพราะไม่รู้ว่าเขามาเกาะมาจับมาอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะ ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะคะโอ้โห
มาในมาไม้นี้เราก็โอ้โหผมนี่แหละโควิดโอ้โห

จริงในยุคนี้ไม่มีใครให้เข้าบ้านหรอกนะคะ

อาจจะต้องพูดคุยกันดีก่อนเนอะ
เห็นบอกว่าเรื่องของการไปล้างป่าช้านี่เราต้องไปดูหน่อย ต้องไปดูหน่อย

ปกติเวลาไปล้างป่าช้าเนี่ยเขาจะมีแบบที่สุดของการขุด

นางฟ้ากุมารทองกุมารี
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในการขุดเนี่ย
เขาเจอกุมารทองที่ชนบุรีนะคะ
แต่รูปร่างแปลกประหลาดไปดูกันค่ะ

เห็นบอกว่าที่เขาเห็นอยู่เนี่ย

เขาทำเหมือนเขาตะเบ๊ะ

ที่ยกขึ้นมาแบบตำรวจทหารก็ทำกัน

นี่ร่างกุมารทองนะคะสภาพสมบูรณ์
ที่คาดว่าถูกฝังไว้นานกว่าสิบปีนะคะ

เพราะว่าหลายคนมองว่ามือขวาของน้องกุมารทองเนี่ย
ทำท่าคล้ายการทำท่าวันทยาหัด

ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายนะคะ
โดยร่างกุมารทองนี้ขุดพบในบริเวณป่าช้าวัดห้วยกรุ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ระหว่างที่มีการขุดศพรายญาติหกสิบหลุมนะคะ
ในงานมหากุศลเก็บศพรายญาติล้างป่าช้าครั้งที่สาม
จัดโดยพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชานะคะ

ส่วนร่างของกุมารทองก็จะนำไปไว้ที่หน้าห้องเก็บกระดูกภายในพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชา
ซึ่งใครอยากจะไปขอโชคขอลาบกับน้อง เออ

อย่างนางฟ้ากุมารทองตอนที่เขาเรียกกันนะคะ
ก็คือเป็นศพที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
เป็นศพที่ยังมีแบบสมบูรณ์แล้วเหมือนเขาแห้งไป

ตามความเชื่อก็คือเป็นความพิเศษนะคะ
แต่ให้มองอย่างนี้มันเป็นเหมือนงานบุญด้วยครับพี่ฝน

ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามท้องไร่ท้องนา
ใจคอไม่ดี

เอารถไถมาวิ่งบนถนนแบบนี้เลยเหรอ

แต่ไอ้รถไถที่เอามาวิ่งแล้วไถรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
เฮ้ยมันเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่น
คือคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้นะครับบอกเลยนะว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดอยู่แถวหมู่บ้านหนองบัวใต้
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ระหว่างนั้นครับพ่อหนุ่มคนนี้ก็ขับรถไถสีส้มคันนี้
ไถซากรถมอเตอร์ไซค์ตามถนนไปด้วย
ชาวบ้านที่เห็นเขาก็รีบเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้
แล้วก็โทรไปแจ้งตำรวจด้วยเพราะเกรงจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่รู้ไอ้คนทำเนี่ยมันทำไปเพราะอะไร
เอางี้ไปดูในช่วงที่ตำรวจเขาลงพื้นที่

ว่าชื่อนายยุทธนาชินบุตร

ไอ้ซากรถจักรยานยนต์ที่เขาไถมาเนี่ย
เขาจะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่า
แต่เรื่องของเรื่องผมเอาขึ้นรถไม่ได้

จริงเหรอ แต่อย่างนี้คุณตำรวจเขายังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยมีพิรุษเขาก็ต้องจับตัวไว้ก่อนบอกนั่งเลยนั่งเลย
นี่เดี๋ยวจะไปตรวจสารเสพติดก่อนอย่างแรก
เพราะใครเขาก็ไม่ทำกันต่อให้คุณเนี่ยนะฮะ
ขนมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้มันก็ต้องใช้วิธีอื่น
ไม่ใช่เอารถไถลากมอเตอร์ไซค์ไปแบบนั้น
มันไม่ได้แล้วของมันก็พังเสียหายหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวตำรวจเขาจะดูก่อนว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่
นี่มาจัดการก่อน เออ โอ้โหนี่ปิดปิด หน้าไว้ซะน่ารักเชียว
แต่สิ่งหนึ่งที่ผิดแน่เรื่องของกฎหมายการจราจร

ทำแบบนี้มันจะมีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ไง
ใช่ แล้ว ใช่แล้วค่ะ โอ้ทำ งี้แบบเรามีความรู้สึกว่า ทำให้คน อื่นเขาเป็นอันตราย โอ้โ ห
เหมือนเขาโกรธเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์อะ เออ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการนะครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องตรวจสารเสพติดก่อนนะคะ
อะต่อไปนะคะเนี่ยก่อนขับรถเราจะบอกกันเสมอเลย อืม
ก่อนที่จะออกจากซอยเนี่ยเราก็ต้องมองให้ดีก่อนว่ามีรถทางตรงมาไหม
เราสามารถจะไปได้ไหมไม่เช่นนั้นถ้ามองไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นได้ค่ะ
โอ้โหนี่เรียกว่าชนเขาอย่างจังเลยนะคะ ครับ
ขณะที่เจ้าของเจ้าของคลิปเนี่ยกำลังขับมาบนถนนอยู่ดีเลย
ปกติอยู่ๆก็มีรถกระบะคันนึงออกมาจากซอยแบบกระทันหัน

ให้เบรกไม่อยู่นะคะทำให้ชนกันหมุนลงข้างทางแบบนี้เลย
นับว่าโชคดีนะคะที่เจ้าของรถทั้งสองคันเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะคะ

แต่ก็เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้เราก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนาะ
คนที่ออกจากซอยก็ต้องดูให้ดีคนที่มาทางตรงก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
แล้วสิ่งหนึ่งนะฮะเป็นไปได้นะก็ต้องแบบว่า ดูแล้วเนี่ยคือต้องมีน้ำใจให้กันนะนะ
คือก็เห็นแล้วล่ะถ้าออกมาแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ว่าว่าผิดหรือถูกนะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องชะลอขณะเดียวกันคนที่จะออกคุณก็ต้องดูให้ดี
ไม่ใช่อยู่คุณจะออกแล้วก็ค่อยออกค่อยออกแบบนี้มันก็เป็นอันตรายกับคนอื่น
เอาเป็นว่าค่อยดูเสียเวลานิดนึงแต่มันจะทำให้คุณเหมือนกับว่าปลอดภัยด้วยนะคะ
ถ้าชนกันจะเสียเวลามากกว่านี้ ค่ะ จริง
ต้องขอขอบคุณภาพจากเฟซบุ๊กนะคะที่มีชื่อว่าควายหลุดถนนวีหนึ่งนะคะ
โอ้โหเฟซบุ๊กนี้ดัง หลายคนก็ไปตามดูอยู่ ชื่อแบบว่าเด็ดมากเลย
เอามาเตือนภัยบนท้องถนนกันอีกนะครับช่วงนี้คือหน้าร้อนก็จริง
แต่ฝนมันก็ตกบ้างป่าปลาย ฝนไม่ดีเหรอคะ
ไม่ใช่ว่าฝนไม่ดีฝนธนสุนทรดีและสวยอยู่แล้ว
แต่หมายถึงว่าฟ้าฝนเวลามันตกลงมาถนนลื่นต้องระวังครับ ค่ะ

ไม่มากนะคะเพียงแค่เขาเรียกว่าถ้าที่อีสานคือฝนลินลิน

หรือว่าฝนปล่อยแบบนี้ผมจะบอกเลยยิ่งอันตราย
เพราะมันเป็นฝนที่ยังไม่ทันได้ชะล้างพวกเศษดินเศษหินเศษกรวดต่าง
อยู่บนท้องถนนออกไปแล้วยิ่งลงมาแบบน้อยเนี่ย
มันผสมผสมกับพวกพวกฝุ่นพวกฝุ่นใช่ไหมคะ
พวกดินมันยิ่งกลายเป็นโคนและยิ่งทำให้ลื่น
นั่นแหละครับฝนแรกนี่แหละที่ตกลงมาเนี่ย
มันจะเป็นช่วงที่อันตรายมากกับการสัญจรผ่านไปผ่านมาบนท้องถนน
เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเอามาดูเนี่ยนะฮะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก
แต่เอามาให้ดูเพื่อเตือนภัยกันนะ
เพราะว่าการขับรถบนท้องถนนยิ่งถ้าฝนตกแบบนี้
สตินะฮะต้องมาก่อนแล้วก็เป็นไปได้ลดความเร็ว
ขอบคุณเฟซบุ๊คนี้ด้วยนะครับ

แต่อย่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าอะไรใครยังไงนะ

เลยเขาเรียกว่าสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์
มาเรื่องของการย้อนสอนกันบ้างดีกว่า

ถ้าย้อนสอนกลับมาคุณบอกว่ามันเร็วมันลัด
มันสามารถช่วยย่นระยะเวลา
แต่มันก็นำพาซึ่งอุบัติเหตุได้นะครับ

คือผมดูคลิปนี้ตอนแรกเนี่ย
ผมก็ตั้งข้อสงสัยก่อนนะพี่ฝนนะ
ว่าไอ้ถนนสองเลนเนี่ยมันสวนกันได้ไหมค่ะอืม
เพราะเราก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ที่จะกล้าฟันทงลงไปว่า
มันเป็นถนนที่สวนก็ได้หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่ารถมันมาแล้วเนี่ย
สวนกันแบบนี้แล้วยิ่งมาทางเลนเดียวกันอะ
แน่นอนฮะมันต้องมีคันหนึ่งที่ต้องยอมถอย

แต่ต้องศึกษาให้ดีนะเพราะถนนแต่ละที่แต่ละช่วงเนี่ยมันมันบางทีไม่เหมือนกัน ใช่บางทีเขาเหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้เขา เป็นเอ่อเขาเรียกว่าวัน เวย์ อ่า ใช่ เออ เลน เออเป็นสวนได้หรือเป็น แบบวันเวย์ โอ้แต่เท่าที่ดูเนี่ยฮะสุดท้ายเจ้าของที่เขาขับรถมาแล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาก็ยอมหลบให้ขณะที่อีกคันเขาก็เปิดไฟกระพริบเหมือนจะขอทาง เอาอย่างน้อย
มันจบลงตรงนี้มันก็ดีตรงที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ จะว่าไปแล้วพี่ฝนก็เคยขับรถสวนมาแบบนี้ พี่ฝนขับนะ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่า เราก็เราก็นึกว่ามันเป็นสองขับสวนปกติแ ต่ จริงๆแล้วในช่วงเวลานั้น ของเขาเป็นอืม ครับ อืม เออ ใช่ ไหม เออ

เราไม่รู้แล้วเชื่อไหมคะว่าเขาก็คือแบบหลบให้เรา
แล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนบอกเราดีเราก็แบบอุ้ยก็แบบดีจังเลย

แจกแบบว่าแจกรางวัลค่ะเขาไม่แจกรางวัลให้เรา
เพราะฉะนั้นนะครับขับรถนะฮะคือถ้าเจอบางครั้งบางครั้งเขามาผิดที่ผิดทาง
อย่าไปโกรธคอยบอกกันน่าจะดีกว่าแล้ว

เอาละค่ะมาสู่อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เราก็ไม่คาดคิดนะคะ
อุบัติเหตุในห้างสรรพสินค้าค่ะบังไดเรื่องค่ะ บังไดเรื่องก่อเหตุค่ะไปดูกันค่ะ บังไดเรื่อง
โอ้โห
นี่นี่ค่ะชนกันทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ
ยืนอยู่ดีนะคะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้
ขณะที่แบบว่าเนี่ยรถเข็นของพนักงานนะคะ
จู่ก็ไหลลงมาตามทางบันไดเลื่อน
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานเนี่ยลืมล็อกล้อ

รถเข็นมันก็เลยไหลลงมานะคะ
มีหนำซ้ำเนี่ยพนักงานก็คือวิ่งตามรถนะ
แต่ไม่ดูลูกค้าเลย ไม่ช่วยคนเลยนะคะ
ฝนว่านะอาจจะตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็เป็นได้
ก็คือจะวิ่งลงไปเอาลงไปเอารถอะเนาะ
ซึ่งฝนมองว่าเขาไม่ได้จะเอาลง

ผมความรู้สึกว่าเขาน่าจะวางไว้ใกล้ก่อนจะลง
แล้วทีนี้มันเหมือนกับไม่ได้ล็อกล้อแล้วมันก็ไหลไง

คือวิ่งตามไม่ทันแล้วคือมันไปแล้ว

ต้องดูนะก่อนที่จะแบบขนของอะไรแบบนี้
ก่อนที่จะลงแบบนี้ต้องล็อกล้อต้องดูล้อว่ามันล็อกได้ไหม
ก็เห็นบางห้างนะครับรถเข็นเนี่ยบางห้างเขาจะมีบันไดเลื่อนเฉพาะของรถเข็น
ที่มันจะล็อกตรงล้อเอาไว้เวลาเอาลง
เพื่อไม่ให้มันไหลลงไปพร้อมกับบันไดเลื่อน

อืมต้องระวัง แล้วเชื่อไหมคะว่าเวลาที่ฝนขึ้นบันไดเลื่อนแบบเนี้ย
ฝนจะไม่หันไปข้างหน้าฝนจะหันไปดูข้างหลัง
จริงมันเป็นนิสัยเราเลยว่าเรากลัวรถเข็นที่มันไหลลงมา
ก็เป็นการป้องกันไปในตัวด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ฝากเตือนภัยไว้ด้วยนะคะ
มาดูเรื่องนี้โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วมันหวาดเสียว
เรื่องของเรื่องเครนครับเขากำลังทำงานอยู่
แต่สุดท้ายช่วงเครนที่มันโยกสูงเนี่ยมันดันไปเกี่ยวกับสายไฟ
แล้วเหตุที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ

อ้าว นี่น่า กลัว นี่ถ้าโดดไม่ทันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ โอ้ยแล้ว เปิดเลย

อะถามว่าเอ๊ะไอ้เครนนั่นน่ะมันไปเกี่ยวสายไฟตรงไหน

ด้านบนสุดเลยครับพี่ฝนคุณผู้ชมดูไปด้วยนะ

เครนมันเลื่อนมาแล้วมันหลุดจากเฟรมไป

คาดว่ามันไปเกี่ยวสายไฟที่อยู่ข้างบนนั่นแหละ

องค์ประกอบไฟต่อเข้ามาพอดีวิ่งลงดินแล้วก็อย่างนี้เลย
ระเบิดตู้มเลยโชคดีนะที่ที่คนที่อยู่บนรถมีสติ

ถ้าไม่โดดลงมาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

แสไฟฟ้าวิ่งเข้าตัวจนกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์ใหม่

กลัวจะแบบโอ้โหล้มล้มพับไปเลยอะ

โอ้เดี๋ยวมันจะไปหลายเรื่องมาเรื่องนี้ก่อน
พูดถึงเออไปดูซีลงซีรีส์ไง

เตือนภัยนะคุณผู้ชมมันแค่แวบเดียวง่ายเลยครับ
เนี่ยตัวเครนเนี่ยไปพาดกับสายไฟ

จริงครับเอามาให้ดูฝากเตือนกันนะครับ

อืม อะเรามาแบบว่าพักพักหัวใจกันสักนิดนึงนะคะ
เมื่อกี้แบบว่าเรื่องระเบิดนี่แบบว่าเป็นผู้หญิงดูแล้วใจคอไม่ค่อยดี

เรามาดูเรื่องน่ารักคอร์เซ็นเตอร์ดีกว่า
แต่คอร์เซนเตอร์ส่วนใหญ่มันไม่คือยังไงอะ

อ่าไปดูค่ะ
รบกวนคุณลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลนะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ ชื่อนิรัชพรค่ะ ครับ ลูกค้าไม่สบายเหรอครับ เพิ่งตื่นค่ะ เป็นห่วงเหรอคะ งั้นนอน

คุณนะคะ

พี่ชื่ออะไร

อยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวไปหาได้เลยนะเนี่ย

อะ อ่าซึ่งไม่บอกได้ไหม อ๋อได้ได้

จำไม่ได้หนูหนูเอา ไอ ดี ไลน์หนูมาเดี๋ยวพี่ add ไป
พอดีหนูเปิดไลน์เป็น private อะ

ไม่ได้ไงมือได้ไหมมือได้ไหม อืม

แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พี่หนูถามหน่อยสิ
อย่างงี้เค้าเรียกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มั้ยคะ

ว่านี่คือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

แหมร้ายจริงเลยนะ แหม

เดี๋ยวนะคือเอาทำความเข้าใจกันใหม่

ไม่ใช่แฟนไม่ใช่คนที่กำลังจีบกันแต่

โทรปลุกกันทุกวันแล้ว เออ อ้าวไม่รู้สิ เอออ่า เออจริงดิ สนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ตาย แล้วอันนี้นี่นี่เห็นบอ กว่าล่าสุดเริ่มเริ่มคุยกันทำความรู้จักกันมากขึ้น คือเรื่องของเรื่องนะผู้ หญิงคนนี้อ่า ยัง ไงคะ

เตอร์ผู้ชายคนนี้บอกว่าพี่ถามจริงไหมพี่มาทำงานแบบนี้ตัวผู้ชายเขาก็บอกว่าพี่ก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่พ่อแม่ให้มาทำ
มาทำอีก แต่กลายเป็นว่าไปไปมามาเนี่ยคอลเซ็นเตอร์ผู้ชายคนนี้ไม่ไปหลอกลวง

ทำเอาสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยรับไม่ได้เลยว่าคุณแม่ร้องเพลงให้ฟัง
น้องหมารับไม่ได้ค่ะไปดูว่ารับไม่ได้เบอร์ไหนไปดูค่ะ
กันง่ายๆก็เธอนั้นเป็นคนผิดแน่นอนความผิดของเธอ ฉันยอมคืนแต่ได้ยืน โอ้โห นี่หมาเขาฟังเข้าใจนะคะจะบอกให้ โอ้ย เหรอ

ลูกฉันไม่มีพ่อแต่ว่าเขามีไง

คือแบบว่าเหมือนเสียงเพี้ยนเขาก็พยายามเอามือ
เออเราเราเป็นคนเลี้ยงเราก็จะเรียกแล้วลูกเป็นลูกเป็นคนเนาะ

เอาจากตะกุยปิดปากแล้วทีนี้เขาบอกอ่า
แม่ก็จะร้องลูกก็ไม่ฟังร้องเพลงเพี้ยน

นะฝนว่าเสียงเขาคงจะเป็นเดซิเบลที่เขารับไม่ได้

ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักนะคะนี่คือเลี้ยงเป็นลูกเลยนะ
แต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ย
กับการเลี้ยงสุนัขก็จะไม่เหมือนกันจริงบ้านนี้เป็นแบบนี้

สำคัญนะคะอันนี้คือเต้นหน้ารถแห่นะครับเต้นเสร็จแล้วได้เงินกันคนละร้อย
นะคะเอามาให้ดูกันคลายเครียดค่ะ
ถามนะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
แต่ฝากบอกน้องนะแม่โยกมากระวังเอวพัง
เก็บสะโพกไว้ดีกว่าเนาะ เรานั่งอยู่เรายังเหนื่อยแทนเลยอะ
สะโพกเอาไว้โยกกับช่วงเวลาที่ใช่
รู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
เรื่องของเนรน้อยน่ารักเนรน้อยเขายังไม่ชินกับการบวช
ก็เลยบอกว่าอยากศึกแล้วไม่ไหวหิวข้าว
หิวข้าวโถลูก

จะไปไปกินข้าวเย็นใช่ไหมสึกไปกินข้าวเย็น

ตายตายตายตาย อยากเสร็จไปกินข้าวเย็นที่บ้าน

เราถือศิลป์เราเป็นเนรอยู่

ช่วงบ่ายก็จะเริ่มหิวคือยังไม่ชินนั่นแหละ
นี่เด็กวัยกำลังกินด้วยนะ

โอ้โหแต่น่ารักจริง
น่าเอ็นดูนี่กินอะไรได้บ้างอะ ดูกันความน่ารัก
แบบนี้เราได้มาจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าธรรมะสุขใจเขา
หนู เออ แต่สายตาน่ารักอะ นี่
สายตาที่บอกแม่เนี่ยประมาณว่า
แม่จ๋าเห็นไหมจ๊ะเขามองหนูนะอะไรประมาณนี้

คุณแม่ก็ช่างได้สนับสนุน
คุณแม่ก็ประมาณว่าเอาจริงเหรอลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือทั้งตัวคุณลูกแล้วก็ตัวคุณแม่เขาก็น่ารักพอกันเลย
นี่ประมาณหนึ่งขวบกว่า
สักกี่ขวบได้แต่เออแต่น่ารักอะ
น่ารักดีนะคะก็ถือว่าเป็นความบริสุทธิ์ของเด็ก
เด็กนะคะเป็นความรักแบบบริสุทธิ์ของเด็ก

คุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะข้อความไลน์ส่งมามีลุ้นนะ
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาละค่ะ กลับมาสะบัดข่าวกันต่อนะคะ
คุณชนะคะถ้าเกิดคุณชนะตกใจเนี่ยคุณจะ

ผมว่าเคยกรี๊ดแตกมาแล้วจริง
คนเราเวลาตกใจนี้มักจะเก็บทรงไม่ค่อย

ไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะเขาตกใจ
แล้วเขาเก็บทรงไม่อยู่แบบไหนไปไปดูภาพกันค่ะ
ต้องบอกว่า

โหไฟลุกอะสิ

โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะจากที่เก็บที่เก๊กมานานเป็นไงล่ะ
เก็บทรงไม่อยู่ตกใจเป็นเหตุนะคะ

จริงผมตกใจ
ผมเคยเจอสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คืองู

แล้วสุดท้ายคนที่จัดการกับงูในบ้านคือใคร

อยากจะปล่อยอะไรก็ปล่อยออกมาเลยจ้า

จะได้ไม่ต้องไปเจ็บตัวกับการหาหมอ

คุณผู้ชมฮะที่ส่งข้อความมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้
เราหาผู้โชคดีมาได้แล้ว

ส่งข้อความไลน์มาแล้วก็ทำถูกกติกา
นั่นก็คือคุณต้นกล้า

เพลงที่เหมาะสมกับผมในตอนนี้คือเพลง

แล้วจะตายอยู่แล้ว

ก็เป็นเพลงของคุณสุรพลสมบัติเจริญ

ก็เนื่องจากตอนนี้หนาวมากเลยครับ

ทางคนบอกว่าหนาวบางคนบอกว่าร้อน

ค่ะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ

ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ

บอกว่าอยากจะให้ฟังเพลงปิดท้ายเหรอ?

พี่ฝนอีกสักหนึ่งเพลงที่มันเหมาะกับพี่ฝนในตอนนี้มีไหม
ตอนนี้มีอยากอยากอยากมีคนแบบนี้มากเลยค่ะ

อยากมีคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหม

เพลงเพราะอย่างพี่ฝนทิ้งท้ายไปแบบนี้นะจ๊ะ
และขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมเราจะทิ้งท้ายกันด้วย

น่ารักนะคะของเหล่าน้องหมาขาอ่อนนะคะ
แม่มันน่ารักขนาดไหนไปดูความน่ารักกันสำหรับเราสองคน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัส

การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง